ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องโควิดอีกเหมือนกันค่ะ

สามีภรรยาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
สามีอยู่เวียดนามภรรยาอยู่อินเดีย

มันทนไม่ไหวและจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว

ตั้งใจว่าจะพายเรือยางจากภูเก็ตไปอินเดีย

มันไม่ได้ผ่านแค่ทะเลนะฮะ โอ้โห

พายมาจนกระทั่งใกล้จะถึงพังงาอยู่แล้วค่ะ
อีกแปดสิบกิโลชาวประมงไปเจอ
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
คือนี่คืออนุภาพความคิดถึงจริงนะคุณนัทพงศ์
พายเรือยางก็จะพายไป

หน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลเกาะซีมิลัน

หลังจากที่มีการแจ้งพิกัดมา
ว่าห่างจากชายฝั่งจังหวัดพังงา

ในท้ายเรือประมงที่ตำบลคลองเพชรรุ่งเรือง

นะคะแล้วลอยอยู่กลางทะเล
ในเรือยางเนี่ยมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสิบห่อ
ถังน้ำดื่มเหลืออยู่นิดหน่อย

เจ้าหน้าที่ไปก็ไปตรวจพาสปอร์ต

จนกระทั่งรู้ว่าผู้ชายคนนี้มาจากกรุงโฮจิมิน

วันที่สองมีนาคมต้องการจะต่อเครื่องไปหาภรรยาที่อินเดีย
ไม่ได้เจอกันมากว่าสองปีแล้วแต่เขาไม่มีวีซ่าเข้าอินเดียนะคะ
ด้วยความมุ่งมั่นอยากจะเจอภรรยามากก็ไม่ย่อท้อค่ะตัดสินใจ
นั่งรถมาที่ภูเก็ต มากรุงเทพแล้วนะแล้วไปภูเก็ต

แล้วก็เช่าเรือยางเป่าลมพายที่เราเห็นพายมาเนี่ย
พายมาตั้งแต่วันที่ห้ามีนาค่ะจนถึงวันนี้ค่ะ
มุ่งหมายคือจะไปชายฝั่งประเทศอินเดีย
ซึ่งอยู่ห่างออกไป สองพัน กิโลเมตร พอคุณเอ้ย
เออแล้วถามว่าพายจริงหรือเปล่าพายมาสิบแปดคืนแล้วคุณนัทพงศ์
พายมาสิบแปดคืนยังไม่ถึงสักทีแต่ว่ามาเจอเรือประมงซะก่อนค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันลากเรือยางกลับเข้าฝั่ง
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันนะคะ
ผลตรวจเป็นลบนะคะแล้วก็ช่วยเหลือตามสิทธิมนุษยชน
หาข้าวอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ดูแลด้านสุขภาพรักษาบาดแผลไป
ให้กับชาวเวียดนามคนนี้แล้วก็ให้นอนพักก่อนค่ะ
ที่เกาะซีมิลันไปไม่ได้นะคะโอ้โหอันตรายมากเลย
เรือยางลำนี้จะไปถึงอินเดีย แค่คิดแค่คิดก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ
แต่เขาอยู่ในทะเลมาสิบแปดวันด้วยเรือยางลำนี้ค่ะ
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่งชุดรับตัว แล้วก็กลับขึ้นฝั่งด้วยเรือ
ของบริษัททัวร์ที่ท่าเทียบเรือตำบลลำแก่นที่อำเภอท้ายเหมืองนะคะ
ก็น่าจะขึ้นแล้วล่ะแล้วก็ส่งตัวกลับไปยังเวียดนามค่ะ